เมื่อฤดูหาเสียงเริ่มขึ้น สิ่งที่มาพร้อมกันคือการปราศัยหาเสียงของพรรคการเมือง
ซึ่งในยุค สี่จุดศูนย์ การเปิดเวทีปราศัยของพรรคการเมือง
มีการปรับรูปแบบมาใช้สื่อโซเชียลมากขึ้น
เพราะเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ทุกที่
แต่การจัดเวทีปราศัยหาเสียงตามสถานที่ต่าง
ก็ยังคงเป็นที่นิยมของพักการเมือง
เพราะผู้สมัครหรือตัวแทนพักการเมือง
จะได้มีโอกาสพบปะกับประชาชนอย่างใกล้ชิด
ยิ่งประชาชนมาฟังการปราศัยมากเท่าใด
ก็แสดงให้เห็นถึงความนิยมชมชอบผู้สมัครและพักการเมืองเท่านั้น

ถ้ามาด้วยใจศรัทธาก็ถือว่าตื่นตัวต่อการเลือกตั้ง
แต่ถ้ามาด้วยอามิตสินจ้าง อย่างนี้ถือว่ากระทำผิดกฎหมายเลือกตั้ง
การขนคนไปฟังปราศัยโดยมีอามิตสินจ้าง
ผู้สมัครจะไม่ได้กระทำเอง แต่จะดำเนินการผ่านนายหน้าหรือหัวคะแนน
ยุคในช่วงการเลือกตั้งจะมีข้อร้องเรียนอยู่เสมอ
แต่กรกตก็จับไม่ได้ไล่ไม่ทันเพราะหาหลักฐานเอาผิดยาก
อีกประเด็นสำคัญที่ถือเป็นความผิดในการขนคน
คือการขนคนไปเลือกตั้ง เพราะกฎหมายระบุไว้ชัดว่า
ผู้ใดก็ตามจัดยานพาหนะนำผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไปยังที่เลือกตั้ง
โดยไม่ต้องเสียค่าโดยสารยานพาหนะหรือค่าจ้าง
ซึ่งต้องเสียตามปกติแม้จะเป็นความประสงค์ดี
แต่ผิดกฎหมายต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งปีถึงสิบปี
หรือปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง สองแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
และยังต้องถูกสารสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้ง ยี่สิบ ปี
แต่การกระทำดังกล่าวจะไม่เป็นความผิดถ้ากระทำโดยหน่วยงานของรัฐ
ที่จัดยานพาหนะเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
ตามที่คณะกรรมการการเลือกตั้งกำหนด